คุณผู้ชมครับมีเหตุการณ์รถชนคนเสียชีวิต
แล้วคนที่เป็นหลานของคนที่เสียชีวิตเนี่ย
เขาก็ไปโพสต์ในเฟซบุ๊กในสังคมออนไลน์
เพื่อให้ช่วยกันตามหาเลยว่าใครที่ชนป้าของเขาเสียชีวิต
เชื่อว่าคนที่ชนเนี่ยต้องเป็นแก๊งของผู้ที่แข่งแรลลี่อย่างแน่นอน
หลักฐานที่มีอยู่ตอนนี้มีอยู่ชิ้นเดียวก็คือ
กระจังหน้ารถที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุพร้อมกับโลโก้ของรถยนต์ยี่ห้อหนึ่งนะครับ
ผู้ที่ใช้เฟซบุ๊กรายนี้เนี่ยเอาภาพมาโพสต์นะครับ
บอกว่าจุดเกิดเหตุพบแผงกันชนหน้ารถของรถยี่ห้อหนึ่งตกอยู่
คาดว่าเป็นรถของคนที่ขับชนป้าเขาตาย
แล้วเป็นรถที่ใช้ในการแข่งขันแรลลี่
แต่ไม่ทราบหมายเลขรถคันดังกล่าวว่าหมายเลขทะเบียนอะไรยังไง
ก็เลยนำมาสู่การค้นหารถต้องสงสัยคันนี้นะครับ
แล้วเขาก็ไปเจอรถแลลี่คันหนึ่งในขบวน
คือมาถึงตามทางอะไรต่างนานาแต่โลโก้รถมันหายไป

ออนไลน์ที่เห็นก็เลยไปช่วยกันสืบค้น
แล้วก็พบว่ารถคันนี้น่าจะเป็นรถของนักการเมืองท้องถิ่น

ช่วงเวลานั้นมีการแข่งขันรถรายการ
ระหว่าง สิบสี่ถึงสิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา
เส้นทางผ่านหลายจังหวัดครับคุณเขมสอน
ตั้งแต่อายุทยาเลื่อยมาถึงโคราชนครราชศรีมา
ก่อนจบการแข่งขันหนึ่งวันมีอุบัติเหตุรถชนผู้หญิง
เสียชีวิตเกิดขึ้นที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี
ก็ให้ข้อมูลว่าฝ่ายปกครองของอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี
กำนันผู้ใหญ่บ้านไม่มีใครรู้เรื่องการแข่งแรลลี่ในพื้นที่เลยนะคะ
มีเพียงหนังสือขอความสนับสนุนอปพรเพื่อดูแลเส้นทางเท่านั้น
ทีมข่าวสายตรวจโซเทียลไทยรัฐทีวีไปคุยกับนายสมชายจงกลนี
คนนี้เป็นคนรับจ้างวางระบบรักษาความปลอดภัยให้กับการแข่งขัน
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุคือสิบแปดสิงหาคม
ไม่มีรับแจ้งอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ
ก็ไปถามชาวบ้านอีกวันหนึ่งชาวบ้านบอกว่าเห็นรถที่ชนเป็นรถขนเสบียง
แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นสักสี่ห้าโมงเย็น
พอเป็นช่วงเย็นเนี่ยเขาก็เลยคาดว่ามันไม่น่าจะใช่เวลาที่เขาแข่งแรลลี่กันนะคะ
เพราะว่าช่วงนั้นรถน่าจะไปถึงปากช่องกันเรียบร้อยแล้ว
แต่ยอมรับว่ามีนักการเมืองท้องถิ่นอยู่ในการแข่งขันจริง
แต่รถเขามีปัญหาขับได้ไม่เร็วเข้าเส้นชัยคันสุดท้ายเลยล่ะ
นายสมชายคนนี้ก็ไปคุยกับลูกชายผู้เสียชีวิตแล้วนะคะ
ลูกชายของผู้เสียชีวิตคือนายบรรจงสิริพัฒน์

ที่สถานีตำรวจภูทรมวกเหล็กก็ไปกับตำรวจเลย
ไปดูโลโก้กระจังหน้ารถที่ตกอยู่นะคะ
แล้วก็พยายามหาหลักฐานอื่นเพิ่มเติมด้วย
เมื่อวานนี้ก็มีกลุ่มตัวแทนที่จัดการแข่งขันแรลลี่
ไปเจอครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้วก็ไปมอบเงินเยียวยาให้ด้วย
แสนบาทยอมรับว่าเป็นรถในกลุ่มแข่งแรลลี่จริง
แต่ไม่รู้ว่าเป็นรถคันไหนหมายเลขอะไร
เดี๋ยวฟังเสียงลูกชายของผู้เสียชีวิตหน่อยค่ะ
ผมว่ารู้แน่แหละยังไงก็ต้องเป็นโตโยต้า ผมก็เลย เอ่อพอดีไปดู จุดที่เขารถผ่านอะตอน ตอนที่ก่อนแม่ ชน ขับว่ารถตอนนั้นอะ คือมีออกมาเวลาเนี้ย ห้า โมงเนี่ย พ่อแม่โดนชนห้าโมงหน่อยๆครับ อ๋อรถแรลลี่อะนะ อืม อืม อืมอืม
ตรงนู้นเขาก็ต้องปล่อยประมาณห้าโมง
ผมก็เลยถามพักพวกกันดูว่ามีใครถ่ายบ้าง

เป็นรถขนเสบียงหรือว่าเป็นรถของผู้เข้าแข่งขันกันแน่
ทีมข่าวของเราติดต่อไปยังนักการเมืองท้องถิ่นคนดังกล่าว

บอกว่าผู้จัดการแข่งขันแรลลี่จะออกมาชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเอง
เราก็เลยถามไปยังตำรวจท้องที่เจ้าของคดี
พันธุ์ตำรวจเอกทัชกรรอดเจียมภูมิกับการสพมวกเหล็กสระบุรี
บอกว่าฝ่ายจัดการแข่งขันแรลลี่
ไม่ได้ติดต่อแล้วก็ไม่ได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบนะ

ตอนที่แข่งกันเนี่ยแจ้งไปยังอบตแค่นั้นเองนะครับ
ตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
เพื่อออกหมายเรียกกลุ่มนักแข่งรถแลรี่
มาสอบปากคำว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องชนคนตายหรือไม่
ถ้ามีหลักฐานแล้วพบว่าใครก่อเหตุ
ต้องถูกแจ้งสองข้อหาแน่นอนตอนนี้
คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต
และข้อหาชนแล้วหนี
ส่วนฝ่ายจัดการแข่งขันกำลังตรวจสอบว่า
ขออนุญาตจัดการแข่งขันอย่างถูกต้องหรือไม่
เพราะที่แน่นอนคือไม่ได้แจ้งตำรวจ

เขาบอกว่าเดี๋ยวส่งหนังสือไปให้แต่ละพื้นที่แล้วกัน

ก็มีพื้นที่พื้นที่พื้นที่ตรงนี้
ตรงไหนก็เดี๋ยวให้พื้นที่นั้นชี้แจงกันแล้วกัน
ทีมข่าวบอกว่าติดต่อไปเหมือนตัดสายทิ้งเลย

บอกเดี๋ยวติดต่อกลับมาใหม่นะคะ